เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนพื้นแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา

ตื่นตาเปิดใจและออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์

นั่นก็คือบึงกาฬครับ

จังหวัดน้องใหม่ของเมืองไทยจังหวัดนี้ มีของดีแอบซ่อนอยู่มากมาย วันนี้แดนจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ
ซึ่งแอบซ่อนอยู่กลางป่าจังหวัดบึงกาฬ
พอมาถึงแล้วก็กระโดดขึ้นรถ โฟร์ wheel กันเลยครับ จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่
เขตพื้นที่อนุรักษ์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงดิบกลา ป่าภูสิงห์ และป่าดง สีชมพู บรรยากาศดีมาก
ณเวลานี้นะครับก็ตีห้าห้าสิบแล้วนะครับผม
เหตุผลที่ต้องตื่นเช้าขนาดนี้ เพราะว่าแดนอยากให้ท่านผู้ชมทุกคนได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นของเมืองบึงกาฬนะครับ

แต่ที่เราไปนี่ไม่ได้พระอาทิตย์ขึ้นธรรมดานะครับ จะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นบนหลังวาฬนี่
สำหรับคนที่อยากขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูสิงห์นะครับผม
ต้องไปจอดรถไว้ที่สำนักงานนะครับผมที่ข้างล่างแล้วหลังจากนั้นเราจะขึ้นรถกระบะแบบนี้ขับขึ้นไปนะครับ
เพราะว่ารถของเรานะครับถ้าเกิดเราขับรถเก๋งหรือว่ารถอะไรก็ตามเนี่ย
เจอสภาพถนนแบบนี้คงขึ้นมาไม่ไหวแน่เลยนะครับ ต้องเป็นรถกระบะแบบนี้ถึงขึ้นมาได้ครับผม
ถนนนี่ขรุขระน่าดูเลยนะครับ แล้วก็ระยะทางทั้งหมดนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก ยี่สิบห้า นาทีนะครับผม
แบบนี้ก็เราจะถึงนะครับ ถือว่าก็ใกล้เหมือนกันนะ
ตอนนี้นะครับผมเราก็ขับไปใกล้ถึงแล้วนะครับ
ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นมาแล้วนิดนึงนะครับ เราน่าจะขึ้นไปได้แสงแรกของวันนะครับ
น่าจะเป็นอะไรที่สวยงามจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
นั่งรถเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วนะครับ
นี่เลยนะครับ หินสามวาฬไปทางนู้นนะครับ ผมต้องเดินไปอีกนิดนึงนะ
หลังจากที่จอดรถนะครับเดินไปอีกน่าจะประมาณ ห้าสิบ เมตร
เราก็จะถึงจุดที่เราจะสามารถดูพระอาทิตย์ขึ้นได้นะครับ

ณเวลานี้หมอกลงเยอะมากเลย
เราจะสามารถเห็นพระอาทิตย์ได้หรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง

รอให้แบบว่าหมอกแบบให้หายไปก่อนจางไปก่อนนิดนึงนะ
โอ้โห ผมเห็นแล้วคุณหน้า
นอกจากความสวยงามของทะเลหมอกที่เราเห็นแล้ว
สิ่งที่แอบซ่อนอยู่ใต้พื้นหมอกนั่นก็คือ
ความมหัศจรรย์หนึ่งเดียวของโลกกับหินสามวาฬ
ซึ่งความมหัศจรรย์นี้ถูกสร้างด้วยธรรมชาติล้วนๆเลยครับ
วันนี้เราได้พี่หนูนา อาสาป่าไม้ภูสิงห์มาให้ข้อมูลพวกเราครับ
และณเวลานี้ที่เรายืนอยู่ชื่อว่าอะไรครับ

คำว่าวานเนี่ยมาจากอะไรครับ
คือแรกแรกนะครับชาวบ้านเขาขึ้นมาหาของป่าเนี่ย
เขาจะเรียกตรงนี้เป็นหินข้าวต้มคือข้าวต้มมัดข้าวต้มโค่นเราเนี่ยนะครับผม
พอป่าไม้ทรัพย์สินจงดีเนี่ยท่านท่านบินสำรวจพื้นที่ป่า

ภาพถ่ายมุมสูงเรามาดูเนี่ยก็เลยคล้ายวานนะครับผม
ก็เลยเปลี่ยนเป็นหินสามวาน
ที่เรายืนอยู่นะครับก็จะเป็นวานพ่อ

ถัดไปด้านโน้นก็จะเป็นวานแม่นะครับ
ถัดไปด้านโน้นก็จะเป็นวานลูกคือวานลูกก็จะไม่เห็นหัวนะฮะ
อย่างคล้ายๆกับเราต้องจินตนาการนิดนึงนะฮะ
คล้ายกับเขาดำน้ำมุดน้ำอยู่ ก็จะเห็นแต่ช่วง หลังนะครับผม อ๋ อ อ๋อ
หินสามวานก็จะเกิดจากหินทรายแดง
นักธรณีวิทยาขอนแก่นท่านเอาหินไปสำรวจเนี่ยท่านวิจัยออกมา เจ็ดสิบห้า ล้านปี ครับผม
ท่านก็จะเรียกเป็นกลุ่มหินโบราณด้วยนะครับ
ที่อื่นบนโลกมีแบบนี้อีกไหมครับหายากไหม
อย่างบึงกาฬนี่มีสี่ภูด้วยกันนะครับ
ก็จะมีภูทอก ภูสิงห์ภูวัวภู ลังกาอ่าฮะ
ก็จะเป็นเนื้อหินทรายแดงหมดนะครับผมครับผม
ครอบครัวหินสามวานี้
เราสามารถเดินชมวิวความสวยงามของเมืองบึงกาฬ
ได้เพียงแค่ตัวพ่อวาฬและแม่วาฬเท่านั้นนะครับ
ซึ่งวิวที่ได้เห็นก็จะให้ความรู้สึกต่างกันออกไป
พี่หนูนาครับตอนที่เราขึ้นมาตอนแรกเนี่ยประมาณตีห้า
นะครับเอ่อมองไปรอบๆตัวเนี่ยก็จะสวยมาก
แต่จะเป็นหมอกทั้งนั้นเลย ตอนนี้เอ่อเวลาประมาณ
โมงครึ่งแล้วหมอกเริ่มหายไปแล้วนะครับผม
เราก็จะเห็นวิวทัศน์ที่สวยเลย
ด้านล่างก็จะมองเห็นแม่ไอสวนยางพารานะครับ
สวน ยางพาราก็คือเขียวๆต่ำๆก็คือร่องน้ำไหลลงจากภูชาวบ้านทำนานะฮะ ครับ ครับ
ทางโน้นเลยสวนยางไปก็จะมองเห็นแม่น้ำโขงนะครับ
ครับผมก็จะมองเห็นภูเขาฝั่งลาว
แล้วก็เฉียงมาด้านนี้ที่เรามองเห็นเมฆมี ทะเลหมอกเนี่ย ครับ
ก็จะเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว
หนูนาครับผมสังเกตดูว่าเวลาเราข้ามมาที่วานแม่ปั๊บเนี่ย
เราจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับ
เพราะว่าคือวานแม่เนี่ยจะออกแบนหน่อยเรียบหน่อย
แต่วานพ่อจะโค้งหน่อย อาจจะเดินลำบากกว่าวานแม่นิดนึง ครับผม
ครับ วานแม่เนี่ยดีไปอย่างหนึ่งเพราะว่าเขายืดออกไปยาว

มานี่แล้วก็จะมองเห็นหัววานพ่อ
จริงๆเห็นปากวานด้วยนะมีปากวานพ่อด้วยนะ
เนี่ยฮะชัดเจนนะฮะก็จะเว้าเข้าไปปากวานนะฮะ
พี่หนูนาครับบนวานพ่อเนี่ยผมสังเกตดูมันจะมีขาวๆอันนั้นอันนั้นคืออะไรอะครับ
เป็นไลเคนนะฮะ ไลเคนก็จะเกิดจากไอเชื้อราชนิดหนึ่ง
บรรยากาศที่นี่บริสุทธิ์นะฮะก็เกิดตัวนี้ขึ้นมานะ
ไลเคนเนี่ยเป็นเชื้อราที่เกิดขึ้นได้กับสถานที่ที่มีแบบว่าบรรยากาศที่สะอาดมาก
ถูกไหมครับผมแล้วที่นี่ก็คือสะอาดก็เลยสามารถมีไลเคนได้
ถ้าใครคิดว่าบึงกาฬแห่งนี้ ไม่มีอะไรน่าสนใจให้มาเยือน แดนขอบอกเลยนะครับว่าคิดผิดแล้วครับ

ที่สวยงามไม่แพ้ที่ใดในประเทศไทยเลยครับ
หินสามวานแห่งนี้คือคำตอบครับ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โห ไทยแลนด์

แดนจะพาไปดูความสวยงามที่ถูกสร้างขึ้นจากมือมนุษย์บ้างครับ